แต่ว่าปังมากจริงก็คือครอบครัวนี้

ดูดูดูดูดูดูอะไรอะคุณไม่รู้จักหรอก

เซเลอร์มูน
ถึงเพลงนี้แล้วก็ร้องถึงเพลงนี้แล้วก็การ์ตูนเรื่องนี้นะคะ

เต็มขนาดไหนดูเอาเองค่ะคุณ

ให้กับน้องสาวคนเล็กแห่งบ้านฉัดบริรักษ์

แล้วก็ด้วยความที่น้องสาวเนี่ยชอบเซลมูลมากใช่ไหม

สมใจอยากทั้ง บรรยากาศคุณดูค่ะสถานที่เอ่ย ลูกโป่ง เอ่ย และนี่คือวันใหม่birthday party
ตัวตุ๊กตุ๋นตุ๊กตาและที่เซอร์ไพรส์มากก็คืออะดู
เซอร์ไพรส์ขนาดไหนการแต่งตัวเป็นสาวน้อยผู้น่ารัก
จะใช้คำว่าน่ารักหรือยังไงดีสาวน้อยเป็นผู้พิทักษ์ความรัก
และความยุติธรรมก็แล้วกันเซลมูนเซลบอย
และโบและคนที่ตื่นเต้นมากก็คือนี่คุณแม่งามทิพย์
ก็เอากับเขาด้วยนี่เป็นหัวโจกเลยนะนี่เป็นเซเลอร์ไหนเซเลอร์ไหนดี
ใช่ไหมต้องดูนะคะคือแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่บรรดา
เจและหน่องพี่ชายคนที่สองพยายามจัดท่าอะ
ก๊อปปี้ต้นฉบับเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบต้นฉบับให้ดูนี่
เหมือนได้อยู่นะมันก็ได้อยู่
ไม่โอเคเลยคุณโอเคเหรอจริงคือเหมือนแต่ต้องบอกว่างานนี้เนี่ย
แฮปปี้มากเลยโดยเฉพาะน้องวันใหม่น้องสาวคนเล็กแห่งบ้านฉัดบริรักษ์นะคะ
แล้วเฮียบอยแฮปปี้หรือเปล่าไปถามเฮียดูดีกว่าป่ะ

เฮียบอยเนี่ยดูแฮปปี้นะคะหลังจากที่ดูในคลิปนะคะ
แต่คนที่แฮปปี้กว่านั้นน่าจะเป็นน้องชายเฮียหน่องอะค่ะ
คะเซเลอร์แพรวาเหรอคะ แล้วแพรวามาได้ยังไงอะมาซ้อมเหรอ เออเขาก็มาร่วมแจมด้วยอะไรอย่างนี้นิดหน่อยอันนี้แค่ซ้อมๆนะเดี๋ยวปีใหม่เขาจัดเต็มอีกนะบ้านนี้เดี๋ยวดู
สิว่าปีใหม่เขาจะมีธีมอะไรที่น่ารักกว่านี้ ต้องรอดูนะคะแค่นี้ก็น่ารักแล้วนะ